เรื่องที่ไม่ธรรมดาไม่ธรรม

พี่คนนี้มีความสามารถพิเศษที่ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา

เขาทำอะไรกันละเนี่ย

ดูคอพี่เขาพี่เขาชื่อเล่นชื่อพี่แมว

เป็นชาวบ้านหมู่สี่บ้านใส่ต้นว่า

อำเภอสิเกาจังหวัดตรังแล้วดูเขาทำนะ

บนขื่อไม้อย่างนั้น

ไม่ธรรมดา นี่เป็นถังอะไรใส่น้ำหรือใส่ปูน

เพิ่มน้ำหนักแล้วนี่นี่
เขาบอกว่าแค่มือหรือคอมันธรรมดาไป

ข้อเท้าเกี่ยวเอาไว้อย่างนี้
ข้างเดียว ยังกับเมซี่
นี่ถ้าล็อกบอลนี่เก่งเลยนะเนี่ย

แล้วดูเท่านี้ไม่พอแกปีนต้นมะพร้าวโชว์ด้วย
แต่พี่แมวบอกจะปีนแบบธรรมดาโลกไม่จำ
งั้นช่วยจำพี่แมวในภาพแบบนี้
ด้วยการปีนแบบกลับหัวกลับหาง

แล้วดูเอาหัวห้อยลงดิน

แล้วกระดึบกระดึบขึ้นไปอย่างนี้

เดี๋ยวดูตอนพี่แกตีปีนต้นมะพร้าว

แล้วเอาเท้าชี้ฟ้าแล้วปีนขึ้นไป
แล้วถ้าได้เห็นภาพคุณผู้ชมจะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหมือนกับว่าเราตั้งกล้องถ่ายแบบกลับหัวกลับด้าน

หัวอยู่ข้างล่างขาอยู่ข้างบน

เออแล้วได้ข่าวว่าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย

มีแต่พริกชี้ฟ้าทำไมนะ
ทำไมนะทำไมนะ ทำไมนะทำไมไม่ฮานะ

ที่ดูทั้งหมดเนี่ยเป็นความสามารถ

แล้วพี่แมวแกเล่าให้ฟังอย่างภาคภูมิใจว่า

ค้นพบว่าตัวเขามีความสามารถพิเศษตอนอายุ
สามสิบสอง หรือสิบสองปีที่ผ่านมาโน่นน่ะ

พี่แกบอกว่าเดินบนสายสลิงได้
ปั่นรถจักรยานแบบถอยหลัง
เฮ้ยถ้าปั่นถอยหลังแล้วก็

ไม่ใช่ปั่นให้รถมันถอย
เขาไม่ได้เอาขาไถแบบคุณ

ใช่ แบบนั้นเลยครับ
โอ้โหบอกเลยว่าฝีมือจริงแต่
กว่าจะนิ่งมันต้องกลิ้งมาก่อน
กว่าจะเป็นนักรบมันต้องมีบาดแผล

เดินด้วยแขนเก่ง

งั้นกลับไปเล่นที่บ้านคนเดียวนะ
ไม่ได้เหรอห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้ย

หมายถึงว่าอยากจะชวนพี่แกพี่แมวเนี่ย

ความสามารถก็ติดต่อกันไปได้นะ

เขาฝากนักข่าวมาว่าเออถ้าอยากจะเชิญชวนให้แกไปออก

อยากจะชวนไปจ้างงานไปโชว์อะไรยังไง